ฆาตกรรมที่เราตามกันมาสี่วันการเสียชีวิตของเจ๊แดง
ตอนแรกก็สงสัยว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นผู้ชาย
แต่ว่าไปเจอรอยเท้าบางรอยอยู่ข้างร่างของผู้ตาย
แต่มันเล็กคล้ายกับรอยเท้าของผู้หญิง
สุดท้ายตำรวจสามารถจับกลุ่มสาวธอมคนสนิทของเจ๊แดงได้คือน้อยหนา
แต่ว่าน้อยหนายังคงให้การภาคเศษ
คำให้การมันยังคงมีเงื่อนงำ
แล้วก็ไม่มั่นใจว่าทำคนเดียวจริงหรือเปล่า

ฆาตกรรมเจ๊แดงนางอนัญญาบุญปากดีวัย สี่สิบเจ็ด ปีถูกคนร้ายฆ่าปาดคอชิงทรัพย์นอนตายกลายเป็นศพหมกร้านขายของชำพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านโป่งไฮตำบลโป่งไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
เมื่อวันที่สามกรกฎาคม

ผ่านมาสี่วันที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้
เจ๊แดงถูกฆ่าอย่างหดเยี่ยม
ลำคอถูกปาดด้วยของมีคมเป็นแผลเวอะหวะ
นอนตายอยู่บนโซฟาคาบ้าน

หลังเกิดเหตุสามวันตำรวจควบคุมตัวนางสาวสถิธร
หรือน้อยหน่าวัย ยี่สิบสี่ ปีผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้
หลังมีพยานหลักฐานพาดพิงถึง
ปฐมบทของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทีมสืบก็ปักทงทันทีว่าคนร้ายต้องไม่ใช่คนอื่น
น่าจะเป็นคนที่เข้านอกออกในบ้านที่เกิดเหตุได้

เพราะเพิ่งเลิกลากับสามี
ตุ๊กตาคนร้ายถูกตั้งไว้ในวงแคบทันที
มีการเรียกสอบปากคำบุคคลต้องสงสัยกว่าสิบปาก
พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกหลายตัว

คลี่คลายคดีรวบรวมข้อมูลจากคำให้การและพยานหลักฐาน
รอยนิ้วมือแฝงเส้นผม
และเศษชิ้นเนื้อของคนร้ายที่อยู่ในมือผู้ตายตอนต่อสู้กัน
กระทั่งมาได้หลักฐานชิ้นสำคัญ
คือรอยเท้าเปื้อนเลือดที่เจอหลังบ้าน
ที่ผลตรวจระบุว่ามีขนาดเล็กคล้ายเท้าผู้หญิง
จึงบีบวงแคบลงมาโฟกัสผู้ต้องสงสัยสามคนที่นั่งดื่มกินอยู่ข้างบ้านเจ๊แดง
หนึ่งในนั้นมีน้อยหนาสาวธอมรวมอยู่ด้วย
จึงนำตัวมาสอบสวน
วันที่หกกรกฎาคมห่วงแรก
น้อยหนายอมเปิดปากสารภาพอ้างเป็นคนฆ่าเจ๊แดง
ก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนผู้หญิงสองคนที่ม้าหินข้างร้าน
ช่วงค่ำได้ขอยืมรถจักรยานยนต์ของเจ๊แดงออกไปทำธุระ
กลับมาอีกครั้งประมาณสี่ทุ่มกว่า
พอเอากุญแจรถไปคืนก็ถูกผู้ตายต่อว่า
จึงเกิดการโต้เถียงทะเลาะกันขึ้น
โดยผู้ตายโมโหคว้ามีดปลายแหลมมาแทง
จนเกิดการต่อสู้ยื้อแย่งมีดกัน

ผลักเจ๊แดงล้มลงไปนอนบนโซฟา
แล้วใช้มีดปาดคอจนเสียชีวิต
ก่อนค้นหาทรัพย์สินของมีค่า
และถอดแหวนของผู้ตายไปหนึ่งวง
ก่อนปีนหน้าต่างขี่รถจักรยานยนต์
นำมีดปลายแหลมไปทิ้งที่บริเวณลำห้วยฮี
และวานนี้ได้นำแหวนของผู้ตาย
แอบมาโยนทิ้งไว้ข้างโซฟาจุดพบศพ
เป็นจุดเฉลยปริศนาแหวนคนตายที่เพิ่งมาพบหลังเกิดเหตุ
ตำรวจสอบสวนน้อยหนาข้ามวันข้ามคืน
เช้าวันที่เจ็ดกรกฎาคมนำนักประดาน้ำลงงมหามีดที่ลำห้วยฮี
แต่ต้องพบอุปสรรคฝนตกน้ำไหลเชี่ยวกรากไม่พบของกลาง
จึงทำให้น้อยหนาพลิกลิ้นปฏิเสธอีกครั้ง
และแสดงท่าทีเหมือนคดีมีเงื่อนงำมากกว่านั้น
ประกอบกับพยานแวดล้อมอื่นก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่า
น้อยหน่าจะก่อเหตุฆาตกรรม
แต่งานนี้ตำรวจยังไม่ลักความพยายาม
เพราะทุกคดีอาชญากรมักทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้เสมอ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน